สีสันและความน่ารักนะคะจากการแข่งขันกีฬาโรงเรียนตำรวจตะเวนชายแดนที่จังหวัดเพชรบุรีค่ะ
เมื่อวานนี้เขามีการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านกันค่ะ
กีฬาโรงเรียนตำรวจตะเวนชายแดนครั้งที่หกนะคะชิงถ้วยพระราชทานคะแนนรวม
จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่สนามราชนิเวศกีฬาสถานจังหวัดเพชรบุรีค่ะ
ก็มีพิธีเปิดการแข่งขันเมื่อวานนี้ ซึ่งก็มีนักกีฬาจากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว
มาร่วมการแข่งขันในครั้งนี้รวมถึงมีการแสดงชุดพิเศษด้วยค่ะ
ส่วนการแข่งขันกีฬาในวันที่สี่นะคะมีการชิงชัยกันห้าเหรียญทองค่ะ
การแข่งขันวิ่งสิบคนสิบเอ็ดขาและก็เป็นโรงเรียนตชดภาคสามชุดสีน้ำเงินนะคะ
คว้าเหรียญทองไปครองหลังจากทำเวลาดีที่สุดค่ะ
สิบสาม วินาทีเท่านั้น ส่วนเหรียญเงินนะคะ
เป็นของโรงเรียนตชดภาคสี่และเหรียญทองแดงเป็นของโรงเรียนตชดภาคสองค่ะ
แล้วก็ยังมีการแข่งขันชักเกยอร์รุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปีนะคะ
โรงเรียนตชดภาคสามชุดสีบานเย็นค่ะก็แรงดีกว่า
เอาชนะโรงเรียนต่อชดภาคสองคว้าเหรียญทองไปครอง
ส่วนเหรียญทองแดงเป็นของโรงเรียนตชดภาคหนึ่งค่ะ